ป่าไม้ระดมกำลังกว่า หนึ่งร้อย นายค่ะในการบุกรุกแล้วก็เข้าไปรื้อถอน
ในการรื้อถอนรีสอร์ทที่มีการบุกรุกเขตป่าสงวนแห่งชาติ
รุกเขตป่าสงวนนะคะนายวิทยานวิพันธ์ค่ะ
ผู้อำนวยการการจัดการทรัพยากรที่ สี่ สาขาพิษณุโลก
ได้มีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์รวมหนึ่งร้อยนายนะคะ
เริ่มต้นในการรื้อถอนรีสอร์ทจากเขาค้อฟรีเดย์กันก่อนเลยค่ะ
สีม่วงอำเภอเขาค้อนะคะจำนวนห้าหลังด้วยกัน
หลังจากที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ
ดังกล่าวนี้นะคะเขาค้อฟรีเดย์เนี่ย
ถือว่าไม่ได้อยู่บนที่ดินของรอส ที่ทหารขอใช้ประโยชน์แต่อย่างใดค่ะ
และก็ถัดมานะคะเดี๋ยวจะมีการรื้อถอนอีกสองรีสอร์ทสองคดี
คือท็อปวิวรีสอร์ทและก็สมชายรีสอร์ทค่ะ
ซึ่งคาดว่าในวันที่ สิบ กันยายนนี้จะมีการรื้อถอนดำเนินการให้แล้วเสร็จทั้งหมดนะคะ
โดยที่ผ่านมากรมป่าไม้ได้มีการให้โอกาสกับเจ้าของรีสอร์ทในการรื้อถอนเองแล้วค่ะ
แต่ว่าไม่ยินยอมรื้อถอนเองมีการผ่อนผันการรื้อถอน
กระทั่งสิ้นสุดระยะเวลาแล้วก็ดำเนินการไม่แล้วเสร็จนะคะ
ทำให้กรมป่าไม้เองต้องได้ดำเนินการเพื่อที่จะขอใช้อำนาจศาลในการรื้อถอนค่ะ
สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วยังมีรีสอร์ท

ทำรีสอร์ททำที่พักอาศัยและก็ทำร้ายธรรมชาติด้วย
รวมไปถึงเป็นการทำร้ายสิ่งแวดล้อมในผืนป่าด้วยค่ะ